มองตรงกลางเลยนะครับ แกมมี่ลงหน่อย คือคือก๊อฟว่า

ในส่วนของก๊อฟนะครับ เอ่อ เอาเป็นว่าก็คือถ้าถ้าถ้าส่วนที่ก๊อฟจะชี้แจงก็ น่าจะเป็นเรื่องที่ที่ก๊อฟเอ่อเรียกว่าอะไรอะ
ได้ยินมานานแล้วแล้วก็รู้สึกว่า ก๊อฟไม่พูดก็แปลว่าไม่ได้ก๊อฟแปลว่าไม่ไม่ได้แปลว่าก๊อฟไม่รู้สึก
ก็ไอสิ่งที่ที่บอกว่ามีคนมาเขียนว่าก๊อฟไปด่าอะไรอย่างเงี้ยครับก๊อฟยืนยันนะครับ
เราไม่ได้ด่าแล้วก็เรื่องของเอ่อเขาเรียกว่า สิ่งแวด
เขาเรียกว่ามันไม่ได้หล่อหลอมให้ก๊อฟใช้คำแบบนั้นไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็นั่นแหละครับก็อย่างที่บอกว่าอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่มันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรเงี้ย
คือเราต้องวิเคราะห์กันนิดนึงว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงอย่างเงี้ยครับ
บางอย่างที่เกิดขึ้นมันก็จริงบางอย่างที่เกิดขึ้นมันก็ไม่จริง
ซึ่งบางทีก๊อฟก็ไม่ได้ต้องมานั่งพูดทั้งหมดแต่ว่าในเรื่องมันก็มาถึงจุดนี้แล้ว
ในบางอย่างในบางส่วนที่ก๊อฟสามารถชี้แจงว่าอะไรที่ก๊อฟทำอะไรที่ก๊อฟไม่ได้ทำ

เพราะว่าก๊อฟเองเนี่ยไม่ได้ทำธุรกิจกับขวัญธุรกิจของก๊อฟและขวัญคือแยกกันโดยชัดเจน
แล้วก็ถ้าถ้าจะบอกว่าก็มีส่วนร่วมในธุรกิจขวัญ

ก็พูดได้เต็มปากเลยว่าก๊อฟไม่ได้แตะต้องไม่ได้ยุ่ง
แล้วก็น้องเองเนี่ยก็ให้เกียรติในการตัดสินใจน้อง

ออกกำลังกายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้มานั่งแบบว่า

ว่าถ้าน้องถ้าน้องอยู่ตรงไหนที่จุดที่สบายใจเนี่ยน้อง

ถ้าคนเราเนี่ยสบายใจที่จะอยู่ตรงไหนก็อยากจะอยู่ตรงนั้นครับ อย่างปัญหาในครอบครัวเขาเราพอทราบไหม ถามทราบไหม น้อง สาหรือว่า น้องได้บอกไหมหรืออะไร เอ่อถ้าถ้า

หรือจะมีความสุขผมจะอยู่ข้างๆ อย่างที่เขา
เอาเอาเป็นว่าก๊อฟก็ก๊อฟก็พยายามเต็มที่แต่ก๊อฟก็จะพยายามต่อไป

อย่างที่แม่เขาบอกว่าไม่อยากให้ลงรูปว่าอยู่ด้วยกันบ่อยๆกลัวคนจะไปตีความว่าแบบให้น้องมาดูแบบไม่ดี

บกันก็หลังจากที่กลับมาคบกันนะครับ
มันก็ไม่ได้มีเรื่องเสียหายอะไรสำหรับตัวกอล์ฟที่กอล์ฟรู้สึก
แล้วเขาก็คิดว่าคนอื่นก็อาจจะรู้สึกอย่างนั้น
แล้วก็เราทำกันเราชวนทำแต่สิ่งดีๆให้กัน

ว่าว่ามันก็ไม่ได้สิ่งที่เลวร้ายที่เรา บอกว่าที่บอกว่าขวัญไม่ได้กลับบ้านค่ะที่คนที่บอกว่าไปอยู่กับเรา
ว่าถ้าคำตอบนี้เป็นคำตอบเดียวกับที่น้องตอบดีกว่า
แต่เขาก็ยังยืนยันในจุดที่ว่าคนคนเราทุกคนน่ะ
พี่ถ้าถ้าเรามีพื้นที่ที่สบายใจอยากอยู่
ในที่ที่สบายใจเราก็อยากอยู่ตรงนี้
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือพี่ๆผู้ใหญ่ที่อยู่รอบๆ
ถ้าเขาอยากอยู่กับสิ่งที่สบายใจ แสดงว่าเขาไม่อยากอยู่ เรื่องที่เราขอ ขอเลขบัญชีของขวัญ เอ้ยเราโอนเงินให้ขวัญด้วย ครับ เอ่อ

ผมก็จะช่วยเหลือเต็มที่ครับ ให้ อย่าง กรณีที่มันยังดูคลุมเครือว่าน้องตอบว่าท้องมาไม่ท้อง มีประเด็นไปหลายหลายอย่างอะไรเงี้ย

เพราะว่าก๊อฟก็ไม่ท้องครับ ผมว่าตอนนั้นคือตอนนั้นน้องคง
พี่เขาเตือนสติไว้อะไรอย่างเงี้ยครับว่า
ก็แต่ว่า ไม่ท้อ คือก๊อฟว่าก๊อฟว่าในอะไรที่มันอยู่ในโซเชียลมีเดียตอนเนี้ย
ที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้แล้วก็เขียนบางอย่างเพื่อดึงดูดคนเข้าไป
อะไรแบบนี้ครับแล้วก็ นั่นแหละ ไม่รู้จะแล้วก็อะไรนะครับ
เอ่อก๊อฟอยากให้ทุกอย่างมันสงบลง ก่อน แล้วก็ให้น้องเคลียร์กับที่บ้านเป็นเรื่องของครอบครัวไปก่อน
คือณตอนนี้ก๊อฟก็อยู่ให้กำลังใจน้องอยู่ข้างๆแล้วก็เอ่อ
คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ
ก็จะอยู่ข้างๆน้องในวันที่น้องแย่ที่สุดเราก็ยังก็ยังก็ยังจะบอกว่า
ก๊อฟจะอยู่ข้างๆและไม่เป็นห่วง น้องตอนนี้น้อง ตอนนี้น้องได้ไปเจอแม่หรือว่าแบบ ว่าอ่าคือก๊อฟ
บอกเสมอว่า ครอบครัวก็สำคัญ
แล้วก็พี่ก็ไม่ได้อยากให้แบบมันมันมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้น
ก็ก็คือก็คอยให้กำลังใจน้อง
อย่างที่น้อง ครับ

แล้วก็ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่น้องเราก็ให้กำลังใจ
กันแล้วก็ เอ่อ
ก็ให้กำลังใจขวัญด้วยครับ คุณแม่คุณแม่ก๊อฟก็รักขวัญเหมือนลูกคนหนึ่ง ที่บ้านเราโอเค
ที่บ้านป๊อปทุกคน ยอมรับครับ

ก็ รับงานของแล้วเราก็ไม่ได้เข้าไปก้าวก่าย
ไม่ได้รับโทรศัพท์ไม่ได้ไปยุ่งไม่ได้ไปแตะต้องอะไรเลยสักนิดนึงนะครับผม
เพราะว่าก๊อฟรู้สึกว่าก๊อฟไม่จำเป็นต้อง ทำตัวเป็นผู้ชายที่ไม่ดี
โดยการที่เกาะผู้หญิงคนหนึ่งตามที่ใครหลายๆคนมามาพูด
ที่บ้านก๊อฟก็มีมีมากพอแล้วก็พอแล้ว
แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องแต่ก็ไม่ต้องมานั่งบอกว่าฉันมีเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เอ่อตัวก๊อฟเองก็ก็ก็มีธุรกิจเป็นของตัวเอง คุณพ่อก็มีธุรกิจของตัวเองก็
แค่นี้มันก็พอแล้วครับเราเราอยู่กันอย่างมีความสุขอะเรา
เราพอแล้วอะ
ไม่ครับ มันมีคนดูแลก๊อฟไม่ได้เข้ามาดูแลครับ
ก็บอกแล้วว่าให้น้องเป็นให้เกียรติน้องในการตัดสินใจ
พี่น้องจะทำอะไร เขาถึงจะบอกคนทางบ้านทางบ้านจะมา เอ่อ
คนทางบ้านนะครับ ก๊อฟว่าอยากให้คนทางบ้าน
ให้กำลังใจน้องแล้วกันครับเพราะว่าเป็นเป็น ส่วนตัวก๊อฟเองก็ ก็
ให้กำลังใจน้องอยู่ข้างๆแล้วก็ ไม่ว่ายังไงกอล์ฟดูแลขวัญเอง

สิบปีที่แล้วมันอาจจะมีอะไรบางอย่างเป็นตัวแปรที่ทำให้เราไม่เข้าใจกันละ
เลิกลากันไป แต่ว่าณตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในจุดที่เราใช้อารมณ์เป็นตัว

แล้ววันนี้เราก็พอใช้เหตุผล

จะข้ามผ่านทุกอย่างไปได้ ไม่ลงพี่ มา มาขนาดนี้แล้ว ถึงขั้น แต่งถึงขั้นอย่างอย่างถ้าสมมติจะถึงแต่งงานเลยไหมบางคนก็แบบเอ้ยถ้าเกิดแต่งงานครั้งนี้น่าจะจบเนาะอะไรอย่างเงี้ย

ไปหน่อยดิ คุยแล้ว คือตอนนี้เราหาแม่ใช่ไหม
บอกแล้วผมไม่ใช่เจ้าชายอะไรครับ พี่ผมก็ก็คนธรรมดาพี่ โอเค
ผมว่าเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความรู้สึกมีหัวใจ
ก็ผมรู้สึกอะไรผมก็ทำแบบนั้น
อะไรเงี้ยครับ เรามีที่เขาบอกว่า คุย แล้ว นี่คุย ยังไงคะเราคุย เรา คุยเรื่องแต่งงานกันแล้วใช่ไหมคะ คุยผมคุยเรื่องอนาคตปกติครับ กับขวัญขวัญว่าไงบ้างคะ

อย่างสุดท้ายถ้ามีตัวแปรสถานการณ์ที่ต้องปิด
ยังไงผมก็ไม่ทิ้งน้องครับ เราเราจะ

โอเคเนาะ